คุณผู้ชมครับหลังจากปลดล็อกกัญชาแล้วนะครับ
บุคลากรทางการแพทย์ออกมาเตือน
ว่าผลกระทบที่ผ่านมาล่าสุดนี้ที่โคราชครับ
เด็กอายุสิบสี่ปีนะฮะเสพกัญชาเข้าไปเกินขนาด
โอ้โหตอนนี้เกิดอาการทางประสาทครับ
นี่แหละครับเรื่องราวได้รับการเปิดเผยจากคุณหมอ
จิระรุษชมเชยท่านเป็นกุมารแพทย์เชี่ยวชาญโรคระบบทางเดินหายใจ
แล้วก็เวชบำบัดวิกฤตโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ที่นำมาโพสต์ลงเฟซบุ๊กระบุว่า
บันเทิงบันเทิงคือชื่อของนะฮะน้องอายุสิบสี่ปี
กัญชาแล้วก็เกิดอาการทางประสาท
กัญชาไม่เน้นสันทนาการแต่ผลงานก็ตามมาที่เกิดขึ้น
กัญชามีทั้งคุณและโทษการจะเอาอะไรที่มีทั้งคุณและโทษออกมาใช้
มันต้องรัดกลุ่มจริงฝากรัฐไม่ได้ฝากพ่อแม่ด้วยนะครับ
เดี๋ยวคงมาเรื่อยอ้าวนี่เขาโพสต์ไว้
ทีมข่าวนะครับติดต่อขอสัมภาษณ์คุณหมอท่านเมื่อสักครู่นี้นะที่โพสต์นะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าเด็กชายอายุสิบสี่ปีเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลเมื่อวานนี้
ซึ่งเด็กมีอาการซึมและมีไข้นะครับแล้วก็รักษาจนเด็กเริ่มมีอาการดีขึ้น
ที่มันอยู่ในดอกกัญชานะคุณผู้ชมนะฮะคุณหมอบอกว่ากรณีนี้เคราะห์ยังดีนะ
เด็กมีอาการไม่รุนแรงนักแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วครับ
คุณหมอย้ำด้วยนะครับว่าต้องมีการควบคุมผลิตภัณฑ์นะที่มีส่วนผสมของกัญชาอย่างจริงจัง
เนื่องจากขณะนี้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำดื่มอาหารขนมคุกกี้นะครับ
ที่มีส่วนผสมของกัญชาวางจำหน่ายอยู่ทั่วไปทำให้เด็กเยาวชนก็เข้าถึงง่ายนะฮะ
มันจะทำลายต่อระบบประสาทของเด็กทั้งในระยะสั้นและระยะยาวนะครับ